สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง

เข้าสู่การแข่งขันในรอบที่สอง
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคนจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพลั่วแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย
โดยผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดในรอบแรก

เพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้
วันนี้อยู่กันกับหนุ่มๆที่เต็มไปด้วยสีสันความเฮฮานะครับผมค่ะ
เน็ตไอดอลของเราคนแรกคุณฝ้าย

ท่านที่สามเจแป
ตอนนี้เรามาเปิดเรียกว่าเปิดตัวสิ่งของปริศนาก่อนดีกว่านะครับ

คือ โอ้โห โอ้โห โอ้โห

วันนี้อะพี่ มีทริค สอนวิธีการเลี้ยงลูกบอล
ขโมยมุกของน้องอีก แล้ว อะใช่ ไหมล่ะจะเล่น กระอักเลือด

ใช่ ไม่รู้จะเล่นอะไรละ

คุณผู้ชมครับของปริศนาของเราในรอบนี้ก็คือ

สิ่งของปริศนาในรอบที่สอง

กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องล่ะครับ

เรื่องของการปราบเซียนเนี่ยสุดยอดเลยล่ะ
คืนนี้เลยขอเอามาปราบชาวเกลียนซะหน่อย
สงสัยว่าตักได้คนละห้าหกลูกนี่ก็เก่งแล้วละมั้ง

แต่ว่าปลายของผ้าถุงเนี่ยจะถูกถ่วงน้ำหนักเอาไว้

ซึ่งก็จะ เสียเวลาในการ ใส่ ขึ้นมาใหม่เราต้องมานั่ง เสีย เวลาในการใส่ถูกต้องค่ะ

อันนี้ค่ะ เวลาเดินเนี่ยเราจะวางไว้ตามจุดต่างๆ
คุณจะต้องเดินไปตักคือเดินบนนี้เท่านั้น
ลูกโป่งค่ะ วิ่งไปวิ่งกลับเหยียบหนึ่งครั้ง

ถุงน่องค่ะ คุ้มหัวค่ะ เป็นไอโม่งกัน ไป ใส่ขาเลยครับ ดีครับผม อะ
ที่ดามคอค่ะก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่แบบเราวิ่งแล้วเราต้องหายใจเยอะๆไง ครับ

รองเท้ามนุษย์ตีนกบค่ะ ที่ผูกขาค่ะ อันนี้น่าสนุกนะ ยังไงครับ
เพื่อที่จะผูกวิ่งสามขาไปด้วยกันโอ้โหเรียกได้ว่าขาพันกันนี่เละเทะไปหมด
ใช่ อะไรเอ่ย อ๋อ และสุดท้ายค่ะ ราวแสงเลเซอร์ที่แบบเราต้องข้ามแสงเลเซอร์มา

ถ้าเรียกไม่ดีนายก็ไม่ดีไปด้วย

ด้วยพลังแห่งจันทราและหมู่มวลสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงรวมพลังและดลบันดาลให้เหล่าเกลียนขั้นเทพนี้
หมายเลข เก้า โอ้
ที่สำคัญคือถุงน่องอันนี้ผ่านการใช้งานมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห เรื่องกินนี่มาแน่นอนละครับ
หมายเลขหนึ่งที่ดามคอ
หมายเลขสองถุงถ่วงน้ำหนัก
หมายเลขสามเดินสามขา

หมายเลขห้ากระโปรงศอก
หมายเลขหกเดินบนแผ่นยาง
หมายเลขเจ็ดลอดเลเซอร์
หมายเลขแปดเหยียบลูกโป่ง
เจแปนหิวอะไร ครับผม อันนี้หิวข้าวเหรออันนี้ปกติเลย ไอ้สองคนนี้ไปใหญ่เลยเนี่ย ฝ้ายไหวไหมไหวไหมฝ้าย ครับผมบี้ว่าไง โอเคนะ นิดนึงครับผมไหวครับ เออ รีบรีบเร่งได้ไหมครับผม พี่อ่างมาเหรอคะพี่
โอ้ยนี่ไม่อย่าว่าแต่อ่างเลยนี่เป็นโอ่งแล้วเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกนะที่ Golden Trap ของเราเปิด
มาเจอถุงน่องนะครับก็น่ารักดี หกสิบ วินาทีในการตักคนที่ได้กิโลทองน้อยที่สุดตกร ค่ะ

อย่างนั้นก่อนนะคะ เจแปนคุณไหวไหมคะ โอ้ยระบายมากเลย สบายสบายแต่ละคนคุณผู้ชม

ความเร็วใกล้เคียงกัน ขึ้นอยู่ในจำนวนลูกบอลที่การการตัก ค่ะ แต่ละร
ใช่ บางคนเนี่ยวิ่งได้แค่ สอง ลูก บางคนวิ่งได้ สาม บางคนวิ่งได
เลยนะ อะไรจะเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับกิโลทองคุณแล้ว และนี่ก็คือกิโลทองของพวกเขาทั้งสามท่านครับ ถูกต้องค่ะ โอ้ หนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดหนึ่งกิโลกรัมสามขีดและเก้าขีดเท่านั้นเองค่ะ ถูกต้องแล้วครับ รายชื่อ
ขีดเดียวเองนะ ใช่แล้วครับ คนที่สอง

๖๐วินาทีในการตักคนที่ได้กิโลทองน้อยที่สุด

กมือลา bye bye แถมสมน้ำหน้าคุณบี้
เดอะสกาแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับว้าย
รื่องของสังเวียนการตักนี่อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าเรื่องของแดนกระจายเนี่ยไว้ใจบี